ช่วงนี้เรามาติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะครับ
ยังมีจากหลากหลายพักที่ยังคงมีความเคลื่อนไหวกันอยู่
รวมทั้งเรื่องของรับจำนำข้าวที่ผ่านมาด้วยครับ
พักรวมพลังประชาชาติไทยเขามีการจัดงานกาล่าดินเนอร์
ระดมทุนตามเป้าหมายให้ได้ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งเรื่องคือมีการพยายามติดตามตัวเจ๊แดง
หรือว่านางเยาวภาวงศวรรค์นะครับ
น้องสาวของคุณทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรี
เพราะว่าคุณบุญทรงเขาเพิ่งจะคลายความลับ
เจ๊แดงเป็นคนอยู่เบื้องหลังการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวครับ
ทางด้านของพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าถ้ามั่นใจว่าตัวเองถูกไม่ผิดก็ต้องสู้คดีครับ
ในส่วนของใครที่ จะถูกสอบสวนจำนำข้าวมีข่าวไปก็กำลังตรวจสอบอยู่นะเท่าที่ตรวจสอบก็ยังไม่ได้พบยังไม่พบตัว แต่ผมก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนะก็คิดแต่เพียงว่าคงหลบอยู่ใน ประเทศไทยทำไมต้องหลบล่ะในเมื่อมันยังไม่ได้ดำเนินการอะไรทั้งสิ้น นะไม่ต้องไปกลัวถ้าคิดว่าตัวเองทำถูกต้องตามกฎหมายก็สู้คดีไปก็จบแล้วนะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันถูกเปิดเผยออกมาหลังจากที่นายบุญทรงเตริยาภิรมย์นะฮะที่ถูกดำเนินคดีเรื่องของ
โครงการรับจำนำข้าวให้ข้อมูลกับ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ว่าทางด้านของเจ๊แดงเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับเรื่องของการทุจริตโครงการรับจำนำข้าว และบอกว่าเจ๊แดงเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังและมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็เลยสื่อหลายสำนักกำลังพยายามที่จะติดตามตัวอยู่ แล้วก็ตีความว่าเอ๊ะเจ๊แดงหนีออกไปนอก

ไทยดูแลเลือกตั้งกันเองได้ ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ห้ามองค์กรต่างประเทศที่เข้ามาสังเกตการเลือกตั้งนะ แต่เมื่อไทยเป็นประธานอาเซียน เราก็ควรดูแลสมาชิกและเป็นผู้นำที่ดีครับ
หรืออะไรดีครับ
ในประเทศนะฮะและคนต่างชาติที่มาอยู่ในประเทศ ดูแลจัดการได้ ผมก็เห็นเป็นปัญหานะฮะผมไม่เห็นเป็นปัญหา ผมไม่เห็นว่า

เพราะมันได้ช่วยกันเริ่มต้น
ปลูกฝังเรื่องของการเมืองให้กับให้กับคนไทยแหละ
มาดูที่เรื่องของประเด็นบัตรเลือกตั้ง
ที่จะเป็นครั้งแรกของไทย

ทั้ง สามร้อยห้าสิบ แบบทั่วประเทศนะครับ
โดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกต.
ก็ยืนยันว่าที่ประชุมกรกตก็มีมติใช้บัตรเลือกตั้ง
รูปแบบที่มีการระบุหมายเลขของผู้สมัคร
โก้แล้วก็ชื่อพักการเมืองอย่างชัดเจน
เพื่อให้เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ให้มากที่สุดในการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ขณะที่พักเพื่อชาติแล้วก็พักพลังท้องถิ่นไทย
ก็เตรียมเสนอวงหามรือกรกตวันพรุ่งนี้
ให้ใช้พักเดียวเบอร์เดียวทุกเขตทั่วประเทศนะครับ
ไปดูเวทีเสวนาหัวข้อการเลือกตั้งคุณภาพ
กับอนาคตประเทศไทยที่สมาคมแห่งสถาบันพัฒนาการเมือง
การเลือกตั้งหยิบยกขึ้นมาให้ผู้ร่วมเสวนา

ส่วนใหญ่ก็ออกมาเป็นเสียงเดียวกันแหละค่ะว่า
การเลือกตั้งครั้งนี้จะมีคุณภาพได้
ต้องขึ้นอยู่กับผู้จัดการเลือกตั้งอย่างกรกต.
ที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นบนเส้นทางประชาธิปไตย
ซึ่งนางสดศรีสัตยธรรมอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ก็ออกมาเรียกร้องนะคะให้กรกตมีความกล้าหาร
ไม่ทำตามคำสั่งของผู้มีอำนาจ
ต้องทำให้การเลือกตั้งนั้นบริสุทธิ์ยุติธรรม
เช่นเดียวกับนางสิริพันธ์นกสวนสวัสดี

ก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงอนาคตเลยล่ะค่ะ
ว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้อยู่บนทางสามแพร่ง
ถ้าเดินไม่ถูกก็มีสิทธิ์เกิดวิกฤต
การเมืองรอบใหม่ได้แน่นอน
กลุ่มหนึ่งที่อยู่นอกกติกานะคะ
เป็นทั้งคือถ้าเราเปรียบเทียบเป็นกีฬานะคะ
นะคะผู้เลือกคนร่างกติกา

ก็ทำท่าว่าจะมาเป็นผู้เล่นเอง

นะคะอันนี้คือนี่คือโครงสร้างของการที่มีผู้เล่น
ที่เหมือนจะได้เปรียบกว่าคนอื่น

พักรวมพลังประชาชาติไทยก็จัดงานกาล่าดินเนอร์ระดมทุนขายโต๊ะจีนโต๊ะละหนึ่งล้านครับ
จำนวนสองร้อยสี่สิบโต๊ะหมดเกลี้ยงอะคุณผู้ชม
ได้เงินเข้าพักสองร้อยสี่สิบล้านบาทตามเป้าหมายอะครับ
มีตัวแทนพักการเมืองต่างไปร่วมงานด้วยนะฮะ
ประชาธิปัตย์ชาติพัฒนาพลังประชารัฐภูมิใจไทย
รวมไปถึงพักพลังธรรมใหม่ด้วย
โอ้โหโต๊ะละหนึ่งล้านนะฮะหมดเกลี้ยงนะครับ

นั่นสิฮะส่วนเย็นวันนี้พักพลังประชารัฐจะจัดระดมทุน
โต๊ะจีนสองร้อยโต๊ะราคาสูงถึงโต๊ะละสามล้านบาท

ใช้ชื่องานด้วยว่าประเทศไทยหนึ่งเดียวนะฮะ
ซึ่งนายนัทพลทีพสุวรรณรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
เชื่อว่าจะมียอดระดมทุนทะลุไปที่หกร้อยล้านบาท
โอ้โหฝากฝั่งของนักการเมืองนี่เขาทุนหนาจริงนะ
เขาฟาดฟันกันทุกแบบทุก ทางทุกแบบเลยจริงๆอะเมื่อ เออ นะครับ